สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
หมดแถวตรง ขวาหัน อะงงงงงง หนึ่งสองอ๊บตึง
เยี่ยมกลับมาเสียงดังๆฟังชัดมาเอ๊บ ดีมาก เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เลยถูกต้องเลยนี่นี่แขนตึงนี้สวยงาม มองไปข้างหน้า
มองที่ปลายหมัดนะครับหมัดหนึ่ง สอง อ่าดูนะหนึ่ง สอง
สุดยอดปรบมือตัวเองหน่อย คะแนนเต็มสิบเอาเท่าไหร่เนี่ย
หนึ่งสองเนี่ย เอาสักแปดแล้วกัน
วันนี้ผมได้มีโอกาสมาสอนมวยนะครับมาสอนน้องๆที่ซอยพิพัฒน์นะครับ
แถวแถวสีลม นะครับก็เป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งที่
มีประชากรนี่เขาบอกว่าถึงพันคนนะฮะที่อยู่ในนี้
แล้วก็มีน้องๆเยาวชนเยอะมากมีลานกีฬาให้เขา
มวยเนี่ยอันดับแรกคือเรียนปุ๊บนี่ได้สุขภาพก่อนแข็งแรงนะครับ
และสามคือได้อนุรักษ์และก็สืบสาน
แม่ไม้มวยไทยนะครับอนุรักษ์มวยไทยซึ่งเป็นกีฬาประจำชาติของเราเองนะครับ
อยากให้ทุกคนมาเรียนมวยไทยเรียนไม่ใช่เอาไว้ต่อยกันนะฮะ
เรียนเพื่อรู้ รู้ ไว้ป้องกันตัวเอง ยอด มาก
แล้วก็เรียนมวยเนี่ยจะได้เป็นมีเรื่องของสมาธิ
เรื่องของความไหวพลิบปฏิพันธ์ไหวพลิบ
เรื่องของสายตา รู้หลบรู้หลีกรู้ป้องกันตัวเอง
แล้วก็เอาตัวเองให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่มันเลวร้าย
นี่แหละครับก็เลยมีจุดประสงค์ที่จะมาสอนที่สอพิพัฒน์นี่แหละครับ เฮ้ย เหมือนโมโหใครมาไม่รู้ ตึงนี่ซอกเฮ้ยซอกเฮ้ยซอก
ผมก็ได้มาได้ช่วยเหลือน้องๆคือมาการมาสอนมวย

ชนชาวไทยหลายๆท่านนะครับที่มาเจอแล้วก็มาร่วมกัน
หาอุปกรณ์กีฬามาให้บ้าง สร้างลานกีฬาให้บ้างนะครับ
หาทุนการศึกษาให้บ้างหรือว่าสื่อการเรียนให้บ้าง
ตรงนี้แหละครับผมทำทำให้เราเห็นว่าคนไทยเราไม่ทิ้งกันแล้วก็ช่วยกัน
เพราะฉะนั้นผมเองเป็นนักมวย ผมก็ไม่สามารถอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะหาตังค์ให้ได้เยอะๆไม่สามารถที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับเยอะๆให้กับน้องๆแต่ผมก็มีวิชามวยของผมนี่แหละครับที่ผมเรียนมาผมก็มาเกื้อกูลให้
กับน้องๆในวันนี้นะครับก็อยากจะบอกว่าสังคมไทยจะน่าอยู่
ถ้าคนไทยเรามีความรักมีความสามัคคีและมีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับ